จากธนาคารกรุงเทพ ยา
แผนโบราณตราคุณสำริด สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ให้ สด ใหม่
แต่ละพื้นที่นะฮะไทยรัฐทีวีของเราก็พยายามถ่ายทอด

ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีอะไรมาบ้าง
ท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้ก็ส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้
ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงพักเล่นน้ำหน่อยเนาะ

เรามีโอกาสเจอสี่สิบกว่าองศาเนี่ย
เล่นน้ำต้องระวังกันพอสม

แล้วเดี๋ยวเข้าออกบ่อยก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพ

เขาบอกเชียงใหม่นี่คึกคืนกันมากเลย

ภาคตะวันออกตอนนี้ไม่น้อยหน้าใครนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นี่ อะ ฮะ อืม

สองที่ ตอนนี้เขาให้เหลือ สิบสาม ที่
นะคะทางผู้โดยสารก็เลยกลัวว่า

รัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณพิชิตก็ยืนยันว่าไม่
มีนโยบายขึ้นค่าโดยสารโดยเฉพาะรถตู้ที่ถูกปรับให้เหลือ สิบสาม ที่นะฮะ ค่ะ
ปัจจุบันนั้นค่าโดยสารนั้นคำนวณมาจากราคาน้ำมันค่ะ
ไม่ได้จากคำนวณจากที่นั่งยังไงล่ะ

คือณวันนี้มันอยู่ที่แก๊สซะส่วนใหญ่

เออนั่น อันนี้ตาเดี๋ยวคุณพิชิตจะว่าดิฉันอันนี้ฉันก็รายงานแล้วกันนะคะ
คุณวิชิตอัคราทิตนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม

ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรนะคะ
เนื่องจากรถบางส่วนนั้นหยุดวิ่งและไม่ได้ติดตั้ง

ที่ใช้การแล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในระหว่างดำเนินการ
คือจะให้ติดครบร้อยแต่ตอนนี้ติดไปได้เก้าสิบ
แต่รถที่ยังไม่ได้ติดก็คือไม่ได้ใช้ไงพี่
เขายังไม่ได้ออกมาวิ่งในช่วงที่เป็นเทศกาลนี้นะ
ส่วนการเปลี่ยนเบาะนั่งจากหลาย ๆ ที่ให้เหลือ สิบสาม ที่นั่งเนี่ยนะคะ
เป็นตามประกาศของขนส่งทางบกซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย

ข้อห่วงใยของประชาชนซึ่งห่วงกันมากว่าราคามันจะเพิ่มขึ้นค่าโดยสารนะฮะ
ขอยืนยันว่าไม่ค่ะไม่เพิ่มค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าเขาใช้น้ำมันคำนวณไม่ได้ใช้เบาะ

หมายถึงว่าถ้าใช้แก๊ส จริงเห รอ อืม
มันก็เนื่องกันหรือเปล่าฉันจะไปค้านคุณพิชิตทำไม
คุณพิชิตบอกอีกว่าทั้งนี้กระทรวงคมนาคม
ยังกำกับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งบขศ ทั้งขสมก.
รวมทั้งผู้กรอบการรถร่วมทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ให้เข้มงวดเรื่องผู้ขับนั้นจะต้องปลอดแอลกอฮอล
พนักงานด้วยไม่ใช่ผู้ขับอย่างเดียวคนท้ายลงท้ายรถอะไรทั้งหมดนะฮะ
การขับรถเร็วและการโทรศัพท์ระหว่างขับ
หากพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอลเกินนะคะจะลงโทษสถานหนักถึงขั้นไล่ออก
ตัดเงินเดือนหรือพักงานอย่างน้อยสุด
ทั้งนี้ผู้ที่ขับรถสาธารณะนั้น
เป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบชีวิตผู้อื่นเป็นจำนวนมาก
จึงต้องมีมาตรฐานในการขับขี่รถสูง
แม้เพียงดื่มเพียงเล็กน้อยถือเป็นเจตนาที่จะละเมิดกฎหมายและความปลอดภัย
ถือว่าเป็นความผิดสำเร็จไม่ต้องมาแก้ตัว

ดื่มสุราปฏิบัติหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่นั้นผิดกฎหมาย

ปรับ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ

ทีนี้มันจะมีเหตุผลสำหรับในช่วงสงกราน
หลายคนก็จะมีเหตุผลบางคนออกไปเล่นน้ำชอบมาก
แต่หลายคนก็ไม่ออกไปเล่นน้ำ
สาเหตุของพี่ถ้าไม่ออกไปเล่นน้ำพี่ไม่ออกเพราะอะไร?
นี่ตัวเอก ทำไมถึงไม่ไปเล่นน้ำสงกรานต์ พี่ไปเอางั้นตัดพี่เหมียวพี่เหมียว พี่ชอบออก
พี่เหมียวเล่นน้ำไหม เอา พี่ชอบออกไปแลก
เดี๋ยวเหตุผลของพี่คือพี่ไม่ชอบเปียก
พี่ถึงไม่ออกไปคือเราไม่ได้มีกิจธุระ
แต่ถ้าจะตั้งใจไปเนี่ยก็จะตั้งใจไปเลย

พอแก่แล้วรถเมย์รถเมย์ถึงวัย
พี่แล้วทำไมจะรู้ว่ามันไม่สนุก
ไม่ต้องถึงวัยไม่ได้เล่นน้ำมานานมาก
เพราะว่าตอนนี้หนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเล่นน้ำ

อ๋อเอาพี่มีคนรักเอางี้ มันมีกรณี

ออกไปเล่นน้ำอยู่เลย พจน์อานนท์เนี่ยอรุณ พี่พศชอบเล่นน้ำเปล่าสงกรานต์
หกสิบอยู่แล้วเนี่ย พี่พศชอบเปล่า พดมาเยี่ยม
เราในวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณพศเดี๋ยวมาลองอ่าน แต่งครับ คืน คืนนี้กูไป

เขามีโอ้ต้องไปต้องไป

ไปตั้งแต่เด็กจนแบบจะแซยิต
เดี๋ยวก่อนแต่มันอย่างนี้มันมีสิบเหตุผล

แล้วให้วิพากษ์วิจารณ์ด้วยแองจี้ขอเก้าอี้
เก้าอี้เสริมเก้าอี้เสริมมาแล้ว เก้าอี้เสริม คุณมาฟังเหตุผล

อืม แล้วเดี๋ยวลองดูว่าข้อค้านของคนที่ออกไปเล่นน้ำ สงกรานต์เนี่ยคุณผู้ชมกับคนที่ ไม่ เป็นไร
ด้วยก่อน มันมีตั้งแต่ไล่ลำดับเลย
หนึ่งถึงสิบเนี่ยมีมาหมด น้อยที่สุดข้อที่สิบเนี่ยเขาบอกว่า ทำไมนั่งไกลอย่างนั้น น้อยที่สุดก่อน ให้คนพจน์อานนท์มานั่งตรงนี้ ไกลๆหน่อยจะตีกัน นี่นี่แล้ว อยู่ในเขตข่าวใส่ไข่

พจน์อานนท์วิพากษ์วิจารณ์หน่อยว่าแต่ละเหตุผลเพราะอะไร เออเออเออ ไม่ได้มีการเตรียมกันเลยนะ อยู่ดีๆก็ให้เขาเข้ามา ดึงเขาเข้ามาเลย เล่นสงกรานต์ที่โชคชัยสี่มา นี่ไง
ดูสิดูดูดู นี่ คุณดู ชุดของเขาดิขาว เข้ากับพี่มดมาเลย ถือว่าแม่
อุ้ยนี่เสื้อของดิฉันนะคะไว้ใส่พรุ่งนี้
ไปเล่นสงกรานต์ที่โชคชัยสี่มาสนุกมาก
ทุกปี ไปทุกปีเราเป็นฝั่งที่ไม่ค่อยได้ไป เอานะเอานะ เอาเหตุผล อย่างนี้ ที่ไม่ไป เหตุผล
ทำไมมาให้กูนั่งกัน เออทำไมต้องให้นั่งไกลไม่ เข้าใจ อะ เอ้าเขาบอกงี้เหตุผลยอดฮิตของคนที่ไม่เล่นน้ำสงกรานต์อันดับที่สิบ ต้องนั่งตรงนั้น ดีแล้ว อีมด

เพราะว่าเขาบอกเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยออกไปมันเป็นช่วงเวลาที่หนุ่มๆกับสาวๆก็จะได้แตะเนื้อต้องตัวกัน
บรรดาหลาย ๆ คนก็บอกว่าไม่เอาอย่าออกไปเล่นเลยแฟนห่วง ไม่
พี่อะหวงแฟน
ไม่ใช่เหตุผลแล้วเนี่ยพี่ว่าอวด
ไม่ไม่อยากให้แฟนออกไปเพราะเดี๋ยวต้องไปไปถูกเนื้อต้องตัวกับคนอื่น
ก็ที่ฉันก็ไปหาแฟนงานสงการอะเนาะ
เคยได้เลย คนทั่วไปไม่ใช่คน

คนสาดทั้ง คืน เออ เดินหาศาสตร์ดอยศาสตร์

วงไหม ให้ออกไปเล่นไหมคะ อะ ไม่หวงมัน ทำได้เราก็ทำได้นี่ไง
ข้อที่เก้าข้อที่เก้าเขาบอกว่าไม่มีตังค์ก็เลยไม่ออกไปเล่นน้ำ
ไม่มีตังค์ ก็มาขอเราสิเนาะถ้าเรา นี่รับได้
สมัยนี้ผู้หญิงสมัยนี้แบบว่าไม่ใช่ไม่มีตังค์นะ มันไปหาตังค์เอาดาบหน้า

ขึ้นโอ้โห คือแต่งตัวเต็มที่เราออกไปเลย ฉันไม่เข้าใจว่า
มันไปทำอะไรมันขึ้นไปเต้นแบบ แล้วแล้ว แล้วพจน์ไปที่ อาร์ ซี เอ เนี่ยหวังอะไร ฮะ ไปเออพี่พจน์ชอบไปเล่นที่ อาร์ ซี เอ อะ ไปดู ไม่มีใครเล่น
งกรานต์ด้วยเรายกมือไหว้ตลอดสวัสดี มันไม่ค่อยมีใครเล่นเดี๋ยวเราอะเนาะ ถ่ายก็ไปมา อืมเรา
ไม่ไปไม่ได้ทำไม เอา เอาเอา อันดับ ที่เจ็ดเขา บอกว่าติดงานติดงานก็ คงมีธุระเลยไม่ได้ ออกไปอันดับที่หกก็บอกไปเที่ยวกับครอบครัวก็เลยไม่ได้ออกไป เล่น อืม ไปยืนดู อะต่อไปต่อไปเออ ติดงานโอ เค อ๋อ เรา ไง ก็เป็น ไปได้ เพราะมันเป็นวัน ครอบครัว อุ้ย โอ้ยไปเที่ยวกับครอบครัวไม่สนุก จ้า

เขากันบ้างไง ก็ดูเด็กๆ เออมีวันครอบครัวอะไรแบบนี้

อันดับที่ห้าบอกว่าอากาศร้อน

คือถ้าออกไปเล่นปุ๊บมันร้อนก็ไม่ไปดีกว่า
อากาศบ้านเราตอนนี้บอกว่าออกไปแทบละลาย
ให้น้ำสาดไงจะได้เย็น

มีเรื่องอับอายเกี่ยวกับสงกรานพี่มีไหม
อย่างบางคนอาจจะแบบมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในช่วงสงก
พี่กับมดดำไม่เคยไม่เคยมีเรื่องพวกนี้เพราะว่าไม่เคยทำอะไรที่ขายหน้า

หน้ามดดำนี้ปะแป้งไม่ติดนะ
กับหลานไงแล้วหลานมาเล่นเกมไง

มดดำเขา import เขาไม่ export เอ้า

เดี๋ยวนี้เสื้อมดดำหรือผ้าคีริ้ว

อีกข้อหนึ่งอันดับที่สองบอกว่าไม่มีเพื่อนไป
อันนี้ก็เป็นไปได้นะไม่มีเพื่อนก็ไม่รู้จะไป
โทรศัพท์หาเด็กไม่เห็นจะมีใครอยู่เลยไปต่างจังหวัดกันหมดเลย

ไม่เอาเดี๋ยวทะเลาะกันอยู่กันได้สามวันก็ทะเลาะกันแล้ว
อย่าไปด้วยกัน เลยสองคน เนี่ย บอก ให้เธอไปเที่ยว งานสลุงหลวงเธอก็ไม่ไป
ไม่ได้ไปไหนสักที่ก็ยังทำรายการอยู่เลยเนี่ย

ดำค่ะ ที่พี่บอกพี่ผิวอยากเล่นอะ

กลัวมากเพราะว่าแดดแรงออกไปแล้วผิวเสียผิวดำ

ไปเล่นกลางคืนได้ไหม เขาบอกว่าถ้าสมมติ อันนี้ไม่
ช่วงบ่ายจะเป็นแบบเด็กเด็กน้อยเล่น

แต่ถ้าหลังอยากจะเจอคนหล่อคนสวยต้องไปหลังหกโมงเย็นเนาะ

แล้วมีอะไรประทับใจไหมคะเช่นได้อะไรติดไม้ติดมือติดไม้

เวลากินดิ้งแดงดังเข้าไปนี่จูบมั่วไปหมดคนนี้มี

ช่วยไว้ไว้หน้ารายการ

ว่ากันไปเพราะฉะนั้นวันนี้แต่ละพื้นที่เป็นยังไงไลน์มาบอกกับพวกเรา

ว่าแต่ละจังหวัดเป็นไงพรุ่งนี้เป็นวันครอบครัวนี่

บัวแองจี้หรือว่าบัวใต้ตมนั่น

สงกรานอยู่ในน้ำเปียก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
แล้วก็ขยับน้อยกว่าปี ห้าแปด ห้าเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นี่ขึ้นสูงมาก

ค่าครองชีพแพงมาก ใช่เพราะว่าไปถ่ายหนังภูเก็ตอยู่เดือนหนึ่งโอ้โห สูงมากใช่ไหมคะ อย่าได้ walk in นะโรงแรมเนี่ย โอ้โหเป็นหมื่นหมื่น แพงมาก ต้องจองล่วงหน้านาน ที่ดินเนี่ย

มันสูง แล้วห้าแปดห้าเก้า เอาแล้วน่า สนใจยังไงอะ

ที่ดินมีการซื้อขายแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
กลายเป็นคนลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยมาซื้อขายเยอะ
คือสามารถแบ่งสัดส่วนเป็นเจ็ดสิบแล้วก็สาม
ซึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นกลุ่มที่ซื้อที่ดินเก็บ

ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักธุรกิจที่ลงทุนสร้างสถานประกอบการ

เพราะเขาเชื่อว่าการเจริญเติบโตทางการท่องเที่ยวเนี่ย
มันจะเจริญเติบโตต่อไปเรื่อยนะครับ

ปัจจัยที่เสริมกรณีรัฐบาลได้เพิ่มสาธารณูปโภค

คือรถมันติดมากใช่ไหมคะอุโมงค์ มันทำนานมากอุโมงค์ที่รถลอดอะ ใช่ นั่นแหละนี่

เนี่ยตอนนี้คือเป็นการ มันเป็นการลงทุนของรัฐบาลระยะยาวเนี่ยนะฮะ
ส่วนผลให้ที่ดินส่งผลให้ที่ดินในพื้นที่ต่างเจริญเติบโต
เราจะเห็นว่าตรงพื้นที่ใกล้เคียงมันก็เริ่มขยายออกมาแล้ว

คุณไปเชียงใหม่ไม่ได้ต่างอะไรจากอยู่กรุงเทพเลย
จังหวัดนี้ที่เขาบอกว่าเป็นจังหวัดที่คนน่าจะลงทุนมากที่สุด

จังหวัดที่จะน่าลงทุนที่สุดคือ

ญี่ปุ่นก็ยังครองอันดับหนึ่งนะคะ

คนที่ไม่เจอกันในเมืองไทยไปเจอที่

ไปเรื่อยๆเปื่อยๆจะถามทำไมเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นจุดหมายในฝันของคนไทยที่จะไปอันดับหนึ่งเลย เดี๋ยวมาฟังค่ะช่วงหน้า สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play.
แอปความบันเทิงครบรสทุกที่ทุกเวลา
บิวตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา เอาละค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กัน ต่อ นะคะ ให้ไปพักก่อนแป๊บ นึง หายไปแล้วนะคะหายไปอีกหนึ่งคนให้นางไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่โป๊ะแตก

ฉันจะไปปะทะคารมกับนาง ทีใครทีมันพจน์อานนท์แค้นนี่ขอ โอ้ไปด้วยเหรอคะ
ก่อน เอามามาข่าวนี้เป็นเรื่องขององค์การนาซาค่ะเขาก็ได้ปล่อยยานอวกาศแคสซิเนียนะคะเดินทาง

ถูกไปนานแล้วเขาไปกันทีนานมากเวลาเขาจะไปสำรวจนอกโลกนะ

แล้วเขาจะอยู่ยังไงแบบไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรกับใคร

แต่ว่าพรุ่งนี้เวลาก่อนที่เขาจะขึ้นไปเขาก็มีการแบบ
ต้องสอบ ต้องเทรนด์ต้องอะไรเพื่อการนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วตัวเองคิดดู

เขาบอกว่าล่าสุดมีความคืบหน้าว่ายาเนี่ยเตรียมพร้อม
ทำภารกิจครั้งสุดท้ายด้วยการผ่านเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวเสา

โดยใช้แรงน้มถ่วงจากดวงจันทร์เป็นตัวดึงให้ยานเข้าสู่วงโคจร

ใหม่โดยเคลื่อนผ่านช่องว่างระหว่างขอบของบรรยากาศดาวเสากับวงแหวนด้านใน
ที่กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะคะ

เราคุยกันว่าเรื่องดาวโอ้โหเป็นล้านล้านกิโลกว่าจะไปถึงตรงนั้น

จากเหนือสุดของไทยไปใต้สุดใช่ไหม?

ก็เนี่ยลงไปหัดใหญ่ได้พอดีนะ
เชียงใหม่ยังแค่กี่ร้อยโลเอง เชียงใหม่แปดร้อย
ลงไปจากกรุงเทพไปภูเก็ตอีกนั่นแหละ

ทั้งประเทศอะเนาะไปเหนือจดใต้
เขาบอกว่าเออเนี่ยเป็นวงแหวน
โดยคาดการณ์ว่ายานแคซิเนียจะอยู่รอดได้พอสมควร
ต้องพุ่งผ่านวงแหวนของดาวเสา
คือแต่ละคนมันจะพุ่งไปแล้วมันเป็นยังไงเนาะ

เอาลิงเอาหมาใส่ไปไง แต่นี่เขาก็เป็นแบบว่าส่งแค่เครื่อง
แต่ในระหว่างทางใช่ไหมก็ส่งแบบธรรมดา อยากรู้ว่าเป็นไงให้ไปดูเรื่องอาร์มาเกดดอน
ที่สถานีอวกาศรัสเซียอยู่แล้วไปเพี้ยนไปเลย

แต่จริงบางทีเราหนูยังมีบางอารมณ์ที่แบบอยากขึ้นไปบนนั้นบ้างจังเลย

เพราะว่าปีแสงมันเปลี่ยนอะไรหมด
ลงมาปุ๊บมันอาจจะเลยไปแล้วไม่รู้กี่ปีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เอาล่ะแต่สิ่งหนึ่งตอนนี้หลังจากที่ญี่ปุ่นไม่มีวีซ่า
กลายเป็นว่าคนไทยเนี่ยเก็บเงินไปญี่ปุ่น
แล้วเราโอ้โหเมื่อก่อนกว่าจะไปญี่ปุ่นกันได้ทีนึกว่าไปอเมริกา
การไปนี่คือแบบตายแล้วฉันจะได้มาอีกไหม ถูก

พบว่าประเทศญี่ปุ่นยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่คนไทยเนี่ย

ถูกขณะที่สามเมืองใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ย
ติดอันดับสิบอันดับแรกเลยนะครับ
ของจุดหมายปลายทางที่คนไทยอยากจะไปมากที่สุด

ช่วงซากุระตั้งแต่ต้นเดือนเมษาที่ผ่านมา

ประเทศจีนจะเข้าญี่ปุ่นยังต้องใช้วีซ่าอยู่เลย

ก็ยกเลิก เที่ยวเยอะขึ้น หักดิบเลยนะ ไปช่วยเรื่องธุรกิจเรื่องของเม็ดเงินอะไรเงี้ย ทั้งหมด คนไทย คนไทยไปเยอะ
ไปเป็นเจ้าของโรงแรมอยู่ที่ญี่ปุ่นเยอะเราเห็นไหมเราจะ

ว่าที่โดยเฉพาะที่ฮอกไกโดอย่างนี้จะ

เขาบอกกรุงโตเกียวเนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
อันดับสอง ฮ่องกง ที่ไหนคะ
มันใกล้ไงมันไปแป๊บเดียว

ซิงคโปร์ โอ้สิงคโปร์ด้วยอะ ไปมะ
เหมือนเหมือนเมืองไทย มันเหมือนเมืองไทยอะแล้วของรู้สึกแพงอะ

อันดับสี่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น

อันดับห้าอาจจะลดลงระดับลงมาหน่อย
เมื่อก่อนเออะทุกคนจะไปเกาหลีเออะจะไปเกาหลี
แต่ตอนนี้เกาหลีอยู่ที่อันดับห้าแล้ว
อันดับหกเนี่ยนะฮะเป็นประเทศมาเลเซียกัวลาลัมเปอร์

เออไม่เคยคิดเลย คนไทยไปกัวลาลัมเปอร์กันเยอะ
เราชอบประเทศนี้แต่เราไม่นึกว่าเป็นหลัก หลังมันมีอันนี้ขึ้นมาพี่มัน
มันมีตึกสวยมันมีย่านเก่าที่แบบคนจะชอบ
ว่าไปเก็นติ้งไปคาซิโนแน่
อันดับเจ็ดที่แปลก คือ โฮจิมินห์ซิตี้

โฮจิมินก็น่ารักนะ
จิมินติดอันดับหนึ่งในสิบติดอันดับที่เจ็ดเลยฮะ
อันดับแปดเนี่ยก็คือซัปโปโร
มันยังแพงอยู่ค่าเดินทางมันยังแพงอยู่
ซัปโปโรเนี่ยมันเป็นการศูนย์กลางครัวรสเลิศในจังหวัดฮอกไกโดเลย
นะตอนนี้อันดับที่เก้ากำลังเป็นน้องใหม่มาแรง
ตอนนี้ไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วใช้อยู่หรือเปล่าไต้หวัน
หนูยังอยากไปไต้หวันเลย โอ้อะหนูจะพูดเรื่องว่าของ ไม่นุ้งเราจะบอกหูอยากไปกินของกินอร่อยมาก มี ผู้ชายหล่อมาก จริงๆ เราอยากไปดูอะไร

จริงค่ะเขาเคยจัดอันดับคนหน้าตาดี

หวันอันดับสิบ อาจจะไกลไป แล้วก็ต้องใช้วีซ่าลอนดอน อันดับ ที่ไหน
ความใฝ่ฝันของคนอยากจะไปลอนดอน
มันอยู่ในเข้าใจได้เอางี้ไปเที่ยวเมืองไทยก่อนก็แล้วกันคุณผู้ชม
แล้วก็เทศบาลเมืองแสนสุขบางแสนนะคะเขาจัดงานวันไหลบางแสน สองพันห้าร้อย
ในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ บริเวณหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีค่ะ
ประเพณีวันปีใหม่ไทยของชาวบางแสน
กิจกรรมก็แบ่งออกเป็น สาม โซนด้วยกันนะคะ
โซนแสนสุขอิ่มบุญสุขใจกับงานบุญในวันปีใหม่ไทย
ร่วมทำบุญตักบาทส่งน้ำพระพุทธรูปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
อย่างเช่นการแข่งขันชักเกยอร์การแข่งขันเกาะหอยนางรม

ยังไงยะหอยนางรม แค่หอยนางรมดีนะพี่เหมียวช่วย
เอาแล้วก็อีกอันหนึ่งการแข่งขันมวยทะเล

นี่เลยโซนสองนะคะวันอาทิตย์ที่สิบหกเมษานะคะ
ก็จะไปคอนเสิร์ตนี่เห็นภาพนี่เลยนะคะ
ศิลปินลูกทุ่งรัชนกศรีโลพันธ์เอิ้นขวัญวรรณญาเต๋าภูสินแคนดี้ล่าแก่น
แล้วพอถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษาวันจันทร์นะฮะก็ยังมีอยู่เรายังหยุดอยู่นะฮะ
ศิลปินชื่อดังก็จะเป็นลาบานูนหนุ่มกะลาแช่มแช่มลำเดวิดอิน
เดวิดอินทีแสนนากาและโซนที่สามไปกินเลยค่ะอันนี้สำคัญมาก
ชิมชิลริมชายหาดบางแสนนะฮะอาหารนานาชนิดทั้งอาหารทะเลขนมหวาน
เขาดังหลายอย่างมากสินค้าโอท็อปเอาของฝากกลับมากรุงเทพด้วย
บางแสน อยากกินเลยอะเห็นแล้วว่ายังไม่หมดเท่านั้นนะฮะ
งานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนเนี่ยขอบอกคำเดียวว่าห้ามพลาด
จัดขึ้นสองวันตั้งแต่เช้ายันค่ำระหว่างวันที่สิบหกถึงสิบเจ็ดเมษายนนะฮะ
ณบริเวณลานวงเวียนชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรี ที่สำคัญฟรีตลอดงาน
มันดีตรงนี้นี่แหละค่ะ ถูกใครชอบอะไรแบบไหนก็ไปกันได้เลยคุณผู้ชม สิบหก สิบเจ็ด เต็มที่เลยนะคะ เขาประชันกันมากเลยใช่ไหมวันนี้จากผลสำรวจออกมาว่าคน

ในเจ็ดหนุ่มที่เรียงลำดับมานายกตู่จะอยู่อันดับหนึ่งหรือเปล่าอะ

งั้นเดี๋ยวเราไปเรียงกันช่วงหน้า
สักครู่เดียวค่ะ

All is possible. อ้าวกลับมาข่าวใส่ไข่ค่ะช่วงสุดท้าย ยังไงคะ เจ็ดหนุ่ม หล่อไหนเธอเธอเธอไปเรียงมาแล้วเหรอ?

ต้องนายกตู่ต้องให้แกพักผ่อนหน่อยช่วงสงการ

ไหนใครเป็นคนก็อยากจะสาดน้ำนายกคนนั้น
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงเขาต้องอ้ำพัชราภาไม่เคยตก

เป็นสิบสิบปีจะมีดาราที่ไหนดังได้อย่างนางไหมล่ะ

งานจะดีมากงานรุ่งมาก
ดาวิกาตอนนี้นางกลับมาฟาดหมดเลยเห็นไหมล่ะ

ของดาราในวงการบันเทิงหนุ่มบ้างดีกว่า

อื้อเดินไปเจอกันหน้าห้องน้ำงานพ่อบอสตายหงายท้องขาชีฟ้า
โอ้โหคุณพี่ ตกใจไม่เคยเห็นชัดใกล้ๆแบบโอ้โห
ไม่หรอกหุ่นหุ่นรูปร่างอะไรอย่างนี้
ชื่ออะไรนะที่ที่หน้าฝรั่งฝรั่งหน่อยของเขาก็มีอีกคน
มิคทองระยะ น้องมิก
อันนี้น้องไม้พัทรเดชเนี่ยมีคนอยากจะเล่นดูเออเล่นน้ำด้วย

ซึ่งก็เพิ่งมาดังเชื่อไหมว่าออกเอิด

กันสวัสดิวัฒน์ เขาออกเยอะอยู่นะ

แต่จริงเขาดังเขาดังมาจากอันอื่นก่อน
ดังมากแล้วก็มารัตนาวดีด้วย
ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าสามีแห่งชาติ

ผู้หญิงจะชอบแล้วนะธอมยังชอบกัด

แฟนคลับหนูเนี่ยที่เป็นธอมอะ
ชอบคนนี้มา กแบบมาก วิเลิศอะ

ตายแล้วไฮโซโบใหญ่ไฟกระพริบมาก

นิดนึง ก็มีเชื้อไงเธอมีแบรนด์

ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ไม่ใช่สไตล์พี่มดดิ
ไม่หรอกเพราะมันอาจจะแบบว่าอยู่ในช่องหรือเปล่าวะ

ต่อไปไปที่เจมมา คุณเจมมา

ขาวอะไรอย่างนี้ สาวไทยก็คงชอบ

เป็นผู้ชายอบอุ่น ที่อ้อน สีขาว

ดู เขาต่อยมวยตอนนี้ไปเจอสาวๆที่ วิ่งกัน เดี๋ยวเธอ รอดูคมแฝกเดี๋ยวก่อน จริงๆแบบสาวๆเนี่ย

ทุ่มเลย ตั้งแต่ตีห้าถึงห้าทุ่มเลยเหรอเล่นน้ำอะไร โอ้ยไม่ไหวนะนั้น กี่โมงก็อยากจะเล่น

ใส่แค่เสื้อกล้ามสีขาวก็ดูหล่อแล้วอะ อันดับสอง ณเดชน์ มิยะ ใช่ พี่เวียพี่เวียอะแล้ว เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเวลาหมด

ทุกวันนี้เราพวกเราจะหยุดงานกัน
เหรียญล่อด้วย ถ้าคุณเผลอไป